คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันเลยนะคะเพราะว่าชาวบ้านในหลายจังหวัดเนี่ย
ได้รับผลกระทบแล้วจากเรื่องของพายุฤดูร้อนช่วงนี้เราเตือนกันบ่อยมากนะคะ
อย่างสุพรรณบุรีเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนี่โอ้โห
โดนพัดถล่มยับเยินเลยทีเดียวไปดูกันเลยนะคะ
มีที่ไหนกันบ้างไปที่ท้ายเขื่อนกระเสียวในอำเภอด่านช้างกันก่อนเลย
ตรงนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะว่านักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวกัน
คุณผู้ชมดูสภาพสิลมก็แรงฝนก็หนักนะคะ
ปลิวกระจัดกระจายไปหมดเลยทั้งเต็นต์ทั้งอะไรต่างนานา
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงมากเมื่อวานนี้
มีรายงานด้วยว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยเจ็ดคนนะคะ
จากนี้มีรถยนต์ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็เจอกับพายุฤดูร้อนและพายุลูกเห็บเหมือนกันค่ะ

ส่วนป้ายหาเสียงสอสอไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ไม่เหลือเหมือนกันค่ะเสียหายจำนวนมาก
เรื่องต้นมีรายงานว่าบ้านเรือนพังเสียหายไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าหลัง

เจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ว
ทั้งยังแจ้งให้ผู้นำชุมชนเข้าดูแลเด็กผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงเป็นอันดับแรกควบคู่ไปกับการสำรวจความเสียหายนะคะ
ส่วนที่พยาวค่ะเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหาย
จากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มหลายอำเภอเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
เบื้องต้นมีบ้านเรือแล้วก็ร้านค้าชุมชนในพื้นที่สี่อำเภอคืออำเภอจุน
ดอกคำใต้ภูกามยาวแล้วก็อำเภอปงได้รับความเสียหายนะคะ
พืชผลการเกษตรอย่างลำไยก็เสียหายเยอะเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ต้องมาเร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่หักโค่นเสียหาย
ให้ชาวบ้านในพื้นที่มีไฟฟ้าใช้ตามปกติค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดแพร่นะคะ นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์
ว่าราชการจังหวัดแพร่ ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในตำบลหัวเมืองอำเภอสอง
แล้วก็ตำบลร้องเข็มแม่ยางร้องแล้วก็น้ำเหล่าอำเภอร้องกวาง
มีบ้านเรือนเสียหายรวมเกือบ หกสิบ หลัง ไร่ข้าวโพดเสียหายอีกกว่า ห้าร้อย ไร่ค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านร้องเข็มวิทยาคารก็มีห้องเรียนและเครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับความเสียหายด้วย
และมีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นอีกหลายต้น ช่วงนี้เฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ